ท่านผู้ชมครับเหตุการณ์นี้ชาวบ้านเขาบอกว่า
คิดว่าเป็นชาวบ้านค่ายบางรจันทร์เนี่ย
ยกพลไปรบกับฆ่าศึก
แต่ความจริงคือเด็กช่างเด็กช่างกลกับเด็กมัธยมนะฮะ
ยกพวกไล่ตีกันที่กลางปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งแถวแบริ่งในกรุงเทพนะครับ
ไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะฮะ
จังหวะพลาดอะพี่อุ๋ยคนเขียนข่าวนี้ตั้งข้อสังเกตว่าหรือว่าฝั่งขาสั้นไม่ค่อยคุ้นกับ
เครื่องเครื่องแล้วมีดหลุด เครื่องมีดหลุดแล้วโดนไล่เลยทีเนี้ย
โอ้โหแล้วเสียงตะโกงตะโกนวิ่งไล่นี่ยังกับโอ้โห ไปรบกับข้าศึกเลย เห็นไหมฮะ
นั้นมาสองนะมัธยมขาสั้น จะเครื่องมีดใส่เขา
หลุดมือ เลยต้องหันหลังกลับแล้ววิ่งหนี แล้วอีกมุมหนึ่งคือเด็กปั๊มบอกว่า โอ้นี่เห็นไหม
นักเรียนขาสั้นเหมือนไปหาเรื่องเขาก่อนด้วยอันนี้เด็กปั๊มบอกนะเหมือนกับฝั่งตอนแรกเด็กช่างมีแค่สองคน
ใช่เนี่ยมีสองคนเห็นไหม แล้วตอนหลังเอาเอาเอามาจากไหนอีกหลายคนเนี่ย เออเนี่ย เขาไปตามพวกมา
แม่แต่มันก็มันก็หลายมุมมุมมองนะอะสมมุติว่าถ้ามีดไม่หลุดมือ ค่ะ
เครื่องไปปักเข้าคาอกเขาทำยังไง โหหนักกว่าเดิม เอามีดหลุดมือเขาวิ่งไล่ไปเนี่ย
เกิดไปสะดุดล้มเนี่ยถูกแทงถูกฟันเข้ามาเจ็บตายนี่ยุ่งอีกนี่โชคดีไม่เป็นอะไรนะฮะ
มีแต่เสียกับเสียค่ะ โอ้โหทุกผู้ชมครับนี่ชาวบ้านเขาใช้มือถือเนี่ย
ถ่ายคลิปไว้ได้นะครับตามภาพที่เห็นเลยนะฮะนี่เป็นปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งที่
แถวแบริ่งนะฮะ แถวแบริ่งถนนสุขุมวิทย์นะในกรุงเทพนะครับ
ต่อสองเด็กช่างนี่เจ็ดคนมีดหลุดมือเด็กมัธยมนี่ก็วิ่งสิฮะ
จะอยู่ยังไงล่ะนี่มีแค่สองลูกนี่วิ่งไปนู่นเลย
เพจเฟซบุ๊คข่าวสารเมืองปราการ วี สอง เนี่ยลงเอาไว้นะครับ
วันนี้ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะครับไปที่จุดเกิดเหตุนะครับทุกผู้ชมครับ
ยังพอมีหลักฐานหลงเหลืออยู่บ้างนะฮะ เป็นพวก ฝาประกบด้ามปืนนี่
ซองพกหนังสีดำ เอาไว้พกมีดยาวๆ นี่ฮะ ไม่รู้ของเด็กฝ่ายไหน
นี่มีฝาประกบด้ามปืนเห็นไหมนี่ไอ้มีดยาวยาวที่ว่าโอ้โหทำไมพกข้างหลัง
ไม่แทงกันบ้างเหรอเนี่ยนี่มันมีด้ามอย่างนี้เห็นไหมฮะ
ตกอยู่ในปั๊มนะครับ พนักงานของปั๊มน้ำมันจุดเกิดเหตุ
บอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้านะครับคุณผู้ชมครับ
นักเรียนมัธยมเสื้อสีฟ้ากางเกงขาสั้นเนี่ยเขาขี่จักรยานยนต์มากันสองคนก่อนมาเติมน้ำมัน
ระหว่างนั้นมีเด็กช่างนะขี่จักรยานยนต์มากันสองคันตามหลังมาตะโกนด่าไล่หลังมาวิ่งถือมีดตามมาด้วยที่หัวจ่ายของปั๊ม
ที่เด็กนักเรียนมัธยมเนี่ยกำลังเติมน้ำมันอยู่
ตอนแรกเด็กมัธยมเนี่ยก่อนจะเกิดเหตุนะ คือไปท้าเขาก่อน ไปเจอเด็กช่างที่ตอนนั้นก็มีแค่สองก่อน
สองต่อสองทีแรกเจอกันสองต่อสองที่ปั๊มก่อน พักเดียวฮะเด็กช่างสองคน สงสัยโทรเรียกเพื่อนโทรตามเพื่อน มาเพิ่มกันอีกรวมกันเป็นเจ็ดคน
เด็กมัธยมสองคนมีมีดติดตัวมาเห็นอย่างนั้นเนี่ยเขามาเยอะกว่าเอามีดจะเครื่องใส่
ตามคลิปเลยมีดหลุดมือก็ต้องวิ่งหนี วิ่งไล่กันออกไปนอกปั๊มนู่นนะฮะ ตอนเช้านะ
สักพักหนึ่งสักประมาณสายประมาณสิบเอ็ดนาฬิกาเด็กนักเรียนมัธยมเสื้อฟ้าเนี่ยเขาก็ย้อนกลับมาที่ปั๊ม เพื่อมาเอาจักรยานยนต์ที่ยังจอดทิ้งอยู่ ค่ะ
ในสภาพที่ยังครบสามสิบสองอยู่ แสดงว่าไล่กันไม่ทันหรือยังไง
เขาถือมีดตีกันไล่มาจอดรถตีกันตรงนี้ครับผม
เขาไล่มาตั้งแต่หน้าปั๊มแล้วเหรอ ครับผม ไล่มาแต่ฝั่งนู้นนั่นแหละ
แล้วก็วิ่งแล้วยังไงใครเพลี่ยงพล้ำหรือยังไง อ่า
สีฟ้าก็ท้าท้าตีครับผมรถสีฟ้าเด็กนักเรียนท้าตีเขา
ครับ เด็กช่างก็มาสองคน แล้วก็มีเพื่อนมาตามหลังอีกสี่ห้าคันครับผม อืม อ๋อ
มีพวกตามมาด้วยข้างหลังอืม ครับข้างหลังครับ
อย่างนั้นยังไงต่อครับ แล้วก็ไล่ตีกันเสร็จแล้วก็วิ่งไปนู่นครับ
ตรงหน้าเซเว่นครับผม แล้วก็หายหมดเลยครับผม หายไปเลย
ครับ รถก็ ให้ กลับมาเอาครับผม แล้วรถมันกลับมาเอาไหม
มาตอนกี่โมงครับ ประมาณ สิบเอ็ดโมงครับผม
ก็ทิ้งไว้นี่เลยเหรอ อ่าทิ้งไว้นี่แหละไกด์เอ้ย
มีดหลุดมือขนาดนี้ มัวห่วงรถนี่สงสัยจะไม่รอด ค่ะ
สุดท้ายกลับมาเอารถนะฮะนี่คันนี้จอดอยู่เนี่ยมั้งเติมน้ำมันอยู่เนี่ย
ไม่แต่อาจารย์ดูอยู่อาจารย์น่าจะจำลูกศิษย์ได้นะ ค่ะ
ใช่ไหมหรืออย่างน้อยจำหน้าไม่ได้เนี่ยน่าจะจำชุดได้
ถ้าน้องมัธยมนะ คือยังไงอาจารย์ต้องช่วยดูหน่อยแล้ว
โอ้โหเด็กไปห้าวขนาดนี้ตายเอานะครับ
ทีมข่าวของเราลงพื้นที่เนี่ยพบว่ายังมีกลุ่มเด็กอาชีวะเด็กช่างเนี่ย
นั่งจับกลุ่มกันอยู่แถวปั๊มอยู่เลยนะฮะ ไม่รู้ว่ารอใคร
หรือน้องเขาอาจจะไม่เกี่ยวกับเหตุการณ์เมื่อเช้าก็ได้นะฮะ
ชาวบ้านในพื้นที่บอกว่าปั๊มน้ำมันแห่งนี้กลุ่มเด็กช่าง นะ
มารวมตัวกันบ่อยนะครับ แล้วจะมีเรื่องทะเลาะวิวาทกันเป็นประจำนะ
เป็นระยะนะครับซึ่งเหตุการณ์นี้เขาบอกว่าโชคดีมาก
ไม่มีใครบาดเจ็บ หรือว่าเป็นอันตรายอะไรกันมากกว่านี้